แถวจ้า สอง นี่ฮะ
แถวนี้เขาก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะในความเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหม

ครับ อันนี้สดๆเลยนะครับ ถ่ายคลิป เยื้องกับร้าน นี่เป็นหนึ่งภาคมวยเลยนะ
มีดผมไปหน่อยนึง ไปแล้วครับรถฝามืออ้าว
ซ้ายมือว่าไงครับ หัวแตกเนี่ย โอ้ คืออันนี้อะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกทีเมื่อกี้อาจจะพากแค่แบบ
กึ่งกลางนะคะคือเป็นสองแถววินปากเกร็ดกับวัดโพทองบน
สองวินเจอกัน เรื่องนี้ไม่รู้ว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีกันแล้วหรือยัง
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนั่นแหละตีกันแล้วก็วิ่งลงมา
ฟาดกระจกหน้ารถหัวแตกกระจกแตกกันไป น่ะฟาดปั้งเข้าไปเนี่ย
อย่างที่เขาพากแต่ประเด็นคือเนี่ยคุณเห็นไหมอะข้างในอะ
เด็กนักเรียน ใส่ กระโปรงนั่งอยู่ อะ ก็เขาแบบมา ใช้ บริการ สองแถวอันนี้ สดๆเลยนะครับ ถ่าย คลิป รีบ ด่วนๆเล
เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างตกลงแล้วจบกันแค่นี้
หรือจะมีตีกันต่อก็ไม่รู้ได้ต้องฝากไปที่กรมการขนส่งทางบกหน่อยนะคะ

เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่จะไปใช้บริการ
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีใครโดนลูกหลงบ้าง

กับวินสองแถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เรียกโชเฟอร์คนเมื่อกี้ไปด้วยทีเดียวพร้อมกันเลยนะ ไป